ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางเมืองเลยค่ะกลางเมืองกรุงเทพมหานครเลย
กลางยังไงก็คือหน้าสกายวอล์กที่มาบุญครองอะค่ะ
กลางเมืองเลยวัยรุ่นยกพวกตีกันค่ะคุณผู้ชม อย่าบอกนะ ว่าไปดูหนังมา
บางคนเขาก็บอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่สอดคล้องกับหนังจบพอดี อ่า
มันจะเป็นสาเหตุหรือไม่นะคะตำรวจเนี่ยเข้าระงับเหตุทัน
เพราะว่าเขาสังเกตแล้วก็จับอาการได้ว่าสงสัยตีกันแน่นอนค่ะ

ใจกลางกรุงเทพมหานครเลยแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คนกำลังเยอะด้วย
นี้เนี่ยค่ะตรงสกายวอล์กสองกลุ่มยกพวกตีกันค่ะ
กลุ่มใหญ่ทั้งคู่เลยตรงทางออกประตูห้างค่ะ

ดูหนังจบแล้วมาก่อเหตุแบบนี้หรือเปล่านะคะ
ตำรวจมาระงับเหตุได้ทัน
เพราะว่าเขาเห็นท่าทีว่าอาชีวะทั้งสองกลุ่มนี้
สงสัยไม่ไม่ดีแน่แล้วนะคะมันตุ๋ยแล้วนะคะ
ตีกันแน่แล้วก็ตีกันจริงนะคะ
อันนี้คือเหตุการณ์ที่กลางเมืองนะคะ
ส่วนอีกจุดหนึ่งสมุทรปราการนะคะ
เมื่อวานนี้ก็มีการยกพวกทำร้ายกันเหมือนกันนะคะ

ส่วนอีกรายหนึ่งถูกฟันที่ขาขวาและแผ่นหลัง
โอ้โหแต่ละคนนี่เจ็บไม่มีดีสักคู่สักคนนะคะ
ล่าสุดวันนี้ตำรวจนำตัวเด็กนักเรียนเจ็ดคน

ขึ้นรถเมย์แล้วมาลงตรงนั้น
ในนั้นปลาระเบิดปิงปองใส่พวกเขา
บางคนก็ถืออาวุธปืนวิ่งเข้าหา

จนทำให้อีกฝ่ายได้รับบาดเจ็บนะคะ

ก็ต้องดูภาพจากกล้องวงจรปิดหาหลักฐาน
ว่าฝ่ายไหนเป็นคนเริ่มก่อนค่ะ
แล้วใครเป็นคนเปิดก่อน ฝั่งนั้น ป้าอะไรครับ ฝั่งนั้นครับ ปาระเบิดออกมาจาก
บนจากรถเมย์ลงมา บนรถเมย์ลงมาใช่ไหม
เราขี่จักรยานยนต์มาแต่เขานั่งรถเมล์มาถูกไหมผมมานั่งรถเมล์มาแต่ผมลงลงป้ายก่อนครับกำลังจะกลับบ้านแล้วเจอเขาพอดีเขาก็ตีผมก่อนเลยครับ อืม อืมใครโดนก่อน โดนระเบิด แล้วก็มีคนขับมอเตอร์ไซค์ที่ขับตามรถเมล์ปืนมาจ่อครับ โดนระเบิดก่อนครับ โดนระเบิดปาก่อน
เนี่ยค่ะดิฉันว่าปีใหม่นอกจากโควิดแล้ว
จัดงงจัดงานเนี่ยอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง